ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องของคุณสมบัตินะคะของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฝ่ายกฎหมายนั้นยืนยันค่ะ
ว่าคุณสมบัติยังคงเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรี ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็ยอมรับค่ะ
ว่ายังไงก็ยังสามารถที่จะปรับพ้นจากตำแหน่งภายหลังได้
ถ้าหากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการขัดจริยธรรม ซึ่งเจาะประเด็นมีเรื่องนี้มารายงานค่ะ ก็ผมพูดอยู่แบบแบบว่าเรื่องวุฒิเนี่ยกกตก็ไม่เกี่ยวครม.เกี่ยวเกี่ยวเฉพาะเรื่องของปริญญาตรีส่วนที่เกินจากปริญญาตรีเนี่ยมันมัน เราเราไม่ได้
สนใจที่จะไปดูนี่พูดถึงตามกฎหมายนะ
แต่ถ้าพูดถึงว่ามันไม่จริงมันปลอม

นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบกันต่อไป
แล้วก็ถ้าพบว่ามันมีปัญหาก็ ก็พ้นจากตำแหน่ง
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายย้ำอีกครั้ง
เกี่ยวกับคุณสมบัติสอสอและรัฐมนตรีของ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
อีกทั้งยังเป็นมือประสานพักร่วมรัฐบาลคนสำคัญ

โดยคุณสมบัติสอสอถูกตรวจสอบโดยกรกต.
ขณะที่คุณสมบัติรัฐมนตรี
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการตรวจสอบ

ปมวุฒิการศึกษาปริญญาเอกปลอม
อาจจะส่งผลให้ถูกปรับพ้นรัฐมนตรีได้
เพราะเป็นเรื่องของจริยธรรมสอสอรวมไปถึงจริยธรรมของรัฐมนตรี
เกี่ยวกับการให้ข้อมูลเป็นเท็จหรือไม่

กรณีวุฒิการศึกษาปลอมของร้อยเอกธรรมนัฐ

เชื่อเรื่องนี้ไม่กระทบภาพลักษณ์ของรัฐบาล
พร้อมปฏิเสธไม่ได้อยู่เบื้องหลัง

ที่เตรียมตั้งโต๊ะแถลงหน้าที่ทำการพักประชานิยม

เขาก็ต้องแก้ตัวเรื่องของ ตัวเขาเองนะเรื่องทั้งหมดก็เป็นเรื่องของเขาทั้งหมด คือวันนี้ท่านธรรมนัสจะแถลงแต่ตอนแรกแต่ตอนหลังไม่มีไม่มีผมไม่ได้เจอเขาเลย จะ ฮะ ไม่ได้คุยไม่ได้คุย ไม่ได้คุยก็จะไปโกหกทำไมล่ะ จะไปเบรกอะไรเขาล่ะเรื่องของเขาแต่ก็ คุยไลน์คุยโทรศัพท์ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้เจอกันก็โทรศัพท์
ขณะที่ฝ่ายกฎหมายของร้อยเอกธรรมนัฐ

ย้ำคุณสมบัติร้อยเอกธรรมนัฐอย่างครบถ้วน

สมาชิกสภาพผู้แทนราษดรและดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้
จากการได้รับพรบล้างมลทินสองฉบับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และปี สองพันห้า
ที่สามารถล้างความผิดทั้งในไทยและที่ออสเตรเลียได้
เพราะเนื้อหาของกฎหมายให้ถือว่าผู้นั้นไม่ได้เคยถูกลงโทษ

กฎหมายไม่ให้ลงโทษผู้นั้นในประเทศไทยอีก
ตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิด

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน